ส่วนเมื่อวานที่ถือว่าเป็นข่าวช็อกแฟนบอลหรือเปล่า
อีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็การแถลงข่าวที่เห็นก็เป็นภาพจาก
สโมสรชนบุรีนะครับ พอเปิดออกมาเนี่ยเราก็เห็นน้ำตาของพิภพนะครับ
ตลอดการเปิดใจในการตัดสินใจแขวนสตั๊ดนะครับ
เจ้าตัวก็ร้องไห้ออกมาคือเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็
เสียดายนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับ
ที่เขานั้นสร้างชื่อเสียงมากมายให้กับสโมสรแห่งนี้นะครับ
แล้วก็คงจะใจหายแล้วครับที่วันหนึ่งจะเป็นเพียงแค่อดีตนักเตะของชลบุรีครับ
ปีนี้เนี่ยเขาจะอายุ สี่สิบ ปีแล้วนะครับก็บอกว่าชลบุรีเป็นเหมือนครอบครัว
แล้วก็ถึงเวลาที่จะหลีกทางให้กับน้องๆขึ้นมาแทนแม้ว่าเขาจะมาจากจังหวัดพิจิตร
แต่รู้สึกว่าเหมือนเป็นคนชนบุรีไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเติบโตจนได้ดีบนเส้นทางนี้
พบอยู่กับชนบุรีมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะเยาวชนครับ

จนพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกได้หนึ่งสมัยในปี สองพันเจ็ด ก็เป็นสมัยเดียวของสโมสรนะครับ
แล้วก็สร้างสถิติเป็นผู้เล่นที่ลงสนามให้กับชนบุรีมากที่สุด
และก็เป็นคนแรกนะครับในไทยลีกที่ยิงได้ครบหนึ่งร้อยประตูครับ
ที่สนามซ้อมในช่วงเย็นเมื่อวานนี้ก่อนจะย้ายไปอยู่กับยาโฮดารุตซิมนะครับ
แชมป์ลีกมาเลเซียหลังจากร่วมสร้างความสำเร็จมากมายกับบุรีรำตลอด สี่ ปี
เนื่องจากยังเก็บของจากบ้านที่บุรีรัมย์ไม่เสร็จโดยจะไปชูเสื้อเปิดตัวอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้าครับ
ดีกรีทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี หลังจากย้ายมาจากแบงคอกยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ปี ก็ถือเป็นการเสริมทัพคนที่ ห้า